แหมเรื่องของแก๊งคอร์เซนเตอร์

บางคนบอกว่าไม่ว่างจะเล่นด้วยขี้เกียจ

คุยไปมากสุดท้ายเป็นไง

จะระดมเงินช่วยเหลือเลย ใช่

เอาตรงใครหลอกใครตอนแรก

คือคุณพี่เขายังแบบอื้อหือ

มันจะมีจังหวะที่คอลเซนเตอร์เขาเสียงสั่นแล้วไง

เขาใช้มุกอะไรพูดไม่ชัด ครับ

อ้าอมอ้าอมโอนโอนอะไร

ทีนี้ตั้งใจจะโทรมาหลอกไง
แล้วปรากฏว่าพี่แม่ค้าก็ใช้มุกนี้กลับ
เห็นคอลเซนเตอร์มาบทนี้
เอาคุณผู้ชมให้ดูอันนี้มันก็ถือว่าเป็นอีกมุกนึงนะ
เล่าเรื่องสงสารก็เป็นการ ผมชอบสีหน้าพี่เขามากเลย
คอร์เซนเตอร์นะ เจอดารา ตุ๊กตา ทองตัว แม่อย่างพี่เนี่ยนอกจาก อมอีกค่ะ
โดนหลอกไม่สำเร็จแล้วกลายเป็นว่า
พี่เขาน่าจะกินอึงอ่างแล้วว่า ออ่างเยอะมากเลย